ของคนสู้ชีวิตคนนี้ลุงนำโชค
แกขายหมูปิ้งไก่ปิ้งอยู่

เพราะว่าแกขายหมูปิ้งไก่ปิ้ง

ไปดูกันค่ะ

ก่อสร้างเสร็จก็พี่ชายทำงานอยู่สมุทรปราการ

เคยอยู่สลามมาก่อนนะเขาก็พาไปอยู่สมุทรปราการ
ไปทำงานลงเหล็กแทนพี่ชายพี่ชายมาบวช
บวชพี่ชายเสร็จก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม

คุณลุงจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้ไหมครับ?
เหตุการณ์วันนั้นก็ลุงทำงานอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ว่าเครื่องจากโรงงานมันเสีย
ลุงเลยเอามือไปจับจับด้วยความซนด้วยแหละ
จับอยากให้มันหยุดก็คิดว่าตัวเองแข็งแรงไง
พอจับเสร็จเครื่องมันดึงมือลุงเข้าไป

พอตื่นมาจากเหตุการณ์นั้นนะตัวเบาวิวเลย

คุณลุงเคยไปสมัครงานที่อื่นไปอะไรอย่างนี้

สมมุติว่าเด็กก็คนแขนด้วน

แต่ว่าผู้ใหญ่ผมก็เคืองหน่อยแหละ

ผมก็รับสภาพตัวเองคือยอมรับสภาพตัวเอง
เราเคยคิดว่าจะฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ย

แต่คิดไปคิดมาโอ้โหแม่กว่าจะเลี้ยงเรามา

แล้วก็มองดูคนที่ไม่มีมือไม่มีแขนใช่ไหมครับ

เขายังสู้ชีวิตเอ๊ะแต่เรานี่เดินเดินได้
อย่างน้อยมีมือหนึ่งก็ยังทำงานได้

ตอนที่เจอกับคุณลุงครั้งแรกนี่

สงสารแต่เขาก็เป็นคนขยัน
เห็นเขาขยันแล้วก็ทำงานเก่ง

เขาก็บอกว่าเหมือนจะอยู่กันได้ไหม

เดี๋ยวไปทำเองบอกเขาเขาก็นอน
พอนอนพักหายเหนื่อยแล้วก็พากันไป

เชื่อไหมลุงขายของมีแต่เงินลงทุน

ไม่ได้กินข้าว เราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
ก็สู้ไม่ถอยท้อแต่ไม่ถอย
หยุดท้อหยุดนอนหยุดพักหยุดคิดหยุดตั้งหลัก

ท้อแต่ไม่ถอยสู้ต่อไปเพื่อลูก

ทุกวันนี้ครับ เราให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้าง
สู้เพื่อลูกสู้เพื่อเมียสู้เพื่อตัวเอง

ที่ว่าไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปให้ใครเดือดร้อนนะ
โอ้โหผมว่าได้พลังใจเยอะเลย
แล้วเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้กับลุงน้ำโชคเหมือนกันนะคะ
จะเห็นว่าคุณลุงเนี่ยเป็นคนคิดบวกมากเลย
ส่วนใครที่สนใจอยากจะไปอุดหนุน
หมูปิ้งไก่ปิ้งของคุณลุงเนี่ยนะคะ

ซอยประชาสงเคราะห์สามสิบแปดแขวงดินแดง

หรือหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเราโทรไป
สอบถามได้เลยว่าคุณลุงขายวันไหนยังไงตอนไหนบ้างนะคะ

ซอยประชาสงเคราะห์สามสิบแปดดินแดงนะคะ
มีโอกาสเดี๋ยวแวะไปอุดหนุนคุณลุงนะ